ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเขาก็มีไอเดียดีเหมือนกันนะครับ
เป็นการที่เว้นช่องว่างระหว่างกันระหว่างผู้ป่วย
คนที่อยากจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลกับบุคลากรทางการแพทย์
เอาแบบนี้ละกันใครที่มีนัดกับหมอหรือว่าจะต้อง รับยงรับยา
ทำไงคะ ไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนี่เขามีส่งยาแบบ Delivery ฮะ
สะดวกมาก
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ติดประกาศไว้เลยนะ
คือการลดจำนวนผู้ป่วยที่จะมาที่โรงพยาบาล
ถ้าใครเนี่ยจะมาเยี่ยมญาตินะทำยังไง

ฮะจะบ้าแล้วไม่ใช่
ส่งผู้ป่วยแล้วค่ะ ก็คือโทรไปแล้วก็คุยกันปลายสายเลยทีเดียว
ใช่โอ้โหผมก็พูดเล่นไปงั้นแหละ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่มีนัดไว้ไง
นัดกับคุณหมอแล้วก็มีนัดกับการที่จะต้องมารับยาที่โรงพยาบาล
ส่งให้ถึงที่มอบให้ถึงบ้าน
สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วทีนี้ ไปถึง เนี่ยนะครับ ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดเชื้อแน่นอน นะคะ ให้ เม็ดหนึ่งเช้าเย็นเนาะ ค่ะให้ ยอด
เพราะว่าแต่ละคนเขาทำการป้องกันเป็นอย่างดี
แล้วพอไปถึงนะครับเขาก็เว้นช่องว่างในการที่จะมอบยาให้
แล้วก็บอกด้วยว่าต้องดูแลรักษายังไง
เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของยาเนี่ย

เนื่องจากทางโรงพยาบาลบึงสามพันเนี่ย

แต่ว่ามีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างเยอะนะ
ทางโรงพยาบาลเขาเลยดัดแปลงโรงจอดรถ
ให้เป็นคลินิกแบบชั่วคราว

ก็เป็นการคัดแยกผู้ป่วยโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ

แล้วคุณก็มีความกังวลใจ
ว่าคุณจะต้องไปเจอกับผู้ป่วยที่เขาแบบว่าอาจจะเป็นโควิด๑๙

ทีนี้แต่คุณไม่ได้เป็นไงคุณอาจจะแค่แบบว่า

เออปวดหัวหรืออาจจะแบบว่าท้องทรงท้องเสีย

มันลดการติดเชื้อการแพร่ระบาด
แล้วก็รักษาได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย
ชมโรงพยาบาลนี้นะครับที่มีมาตรการใหม่

ระหว่างคนที่ป่วยธรรมดากับมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า
จริงค่ะมันก็ต้องมีมาตรการดูแลป้องกันกันไป